ตำรวจสพบางบัวทองได้รับแจ้งเหตุ

เสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนจักรยานยนต์
คือคนขี่จักรยานยนต์เขาเสียชีวิตนะ
ถึงขั้นศีรษะนี่ขาดกระเด็นเลยนะครับ
นี่ฮะรถกระบะชนจักรยานยนต์เสียชีวิต
บนถนนบางไผ่หนองพราวงาย

อยู่ในพื้นที่ตะบนบางครูรัฐอำเภอบางบัวทองนะครับ
จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำนะครับ
คว่ำอยู่พังเสียหายทั้งคันนะฮะ
แล้วก็มีนายชัยวัดโพมาที่ตรวจสอบ
ทราบชื่อตอนหลังเนี่ยนะครับนายชัยวัดโพมาอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวตำบลบางรักใหญ่
เสียชีวิตอยู่ในสภาพคือศีรษะเนี่ยกระเด็นไปอยู่ข้างรถกระบะอีซูซุสีเทาดำ
กระบะก็พังเสียหายเหมือนกันส่วนร่างเนี่ยไปอีกทางหนึ่งนะครับ
มีคนเจ็บที่มากับรถกระบะนะครับชื่อนายนัทพลเฮงพยูนอายุ๓
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาหลับอยู่นะส่วนคนขับกระบะที่มาด้วยกันเนี่ยพอเกิดเหตุแล้ว
วิ่งหนีไปเลยครับวิ่งหนีเข้าป่าหายไปเลยป่าข้างทาง
เท่ากับว่าชนเขาเขาเสียชีวิตแล้วก็หนีส่วนคนที่นั่งมาด้วยบอก
โอ้โหคือผมไม่ได้หนีหรอกแต่ผมก็ไม่รู้เรื่องผมหลับอยู่
ตอนก่อนเกิดเหตุ เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้แต่วันนี้เนี่ย ยังมีร่องรอยการชนอยู่ที่ฟุตบาท
แล้วก็เสาไฟฟ้าเศษชิ้นส่วนทั้งรถกระบะกับจักรยานยนต์เนี่ย
กระจัดกระจายเต็มไปหมด นี่ฮะท่านผู้ชมครับ แม่ค้าขายอาหารริมทาง
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะค่ำเมื่อวานนี้นี่ครับ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงเบรกรถดังเอี๊ยดแบบลากเป็นทางยาวมาเลย
พอหันไปดูเห็นรถกระบะขับเสียหลักพุ่งข้ามเลนมาทางฝั่งแม่ค้าด้วยนะ
ตอนนั้นนี่ต้องวิ่งหนีเข้าร้านนะฮะตอนนั้นมายืนอยู่หน้าร้าน
ตอนไปดูเอ๊ะเสียงเบรกอะไรเนี่ยรถพุ่งข้ามเลนมาเลย
แล้วก็ รถที่เสียหลักพุ่งข้ามเลนมาก็ไปเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาจากทางอำเภอไซน้อย
เกี่ยวจนขึ้นฟุตบาทไปทั้งกระบะทั้งจักรยานยนต์อะส่วนกระบะก็พุ่งเข้าไปอีก
ไปในที่ดินที่อยู่รกร้างว่างเปล่าข้างทางอะแล้วไปหมุนหนึ่งตลบก่อนรถจะหยุดนิ่ง
หลังจากนั้นน้องชายของทางแม่ค้านี่เขาก็วิ่งไปดูนะครับ
ก็เห็นคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตลักษณะก็คือศีรษะเนี่ยขาดกระเด็นไปเลยนะครับ

แล้วมันยังไม่เครื่องมันก็ยังไม่ดับนะเครื่องมันยังหมุนอยู่เลยเราก็ยังมองอยู่ว่าเป็นไรวะเครื่องหมุนขนาดนั้นยังไม่ดับอีก
แล้วนะคะคุณแม่บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นรอปภที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดงาน
ก็ไปเยี่ยมเพื่อนรุ่นพี่แถวแถววัดลาดประดุก
ประมาณสองทุ่มเพื่อนบ้านดูข่าวจากการสดผ่านเพจกู้ภัย
ครับถึงรู้ว่าลูกถูกรถชนเสียชีวิต
ทุกคนตกใจมากไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
เขาอยู่ยามรอปภ.
หมู่บ้านค่ะเขาก็ไปที่นั่นแหละ ที่วัดราชประดุกเนี่ย
เมื่อวานยายอยู่ฝั่งนู้นนะ ไปทำอะไรช่วยเขา
เขาก็ข้ามไปข้ามไปหาฝั่งนู้นแล้วกลับมา

พอกลับมาเย็นแล้วไง ลูกชายถามหาลูกชายก็บอกว่า
ขับรถไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
บอกแขกโดนรถชนเสียนะ ตายแล้วนะว่าบ้านฝั่งนี้
เขาบอกเขามาบอกตรงนี้ ตอนนั้นยายรู้สึกยังไงบ้าง
ใจก็หายแหละ ไม่สบายใจนอนก็ไม่หลับ
ส่วนคนขับรถกระบะที่หนีไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจสพบางบัวทองบอกว่ารู้แล้วนะคะว่าเป็นใคร
นายชาลีบุญเฉยอายุสามสิบสามปีแล้วเขาก็ยอมรับว่าเป็นคนขับรถชนจริง
เพราะว่ารถเสียหลักครับตัวเขาเองเขาก็เจ็บที่หน้าที่แขน
ก็ตอนนั้นโทรให้เพื่อนมารับไปโรงพยาบาลแล้วก็ค่อยเข้าพบตำรวจทีหลัง
ตำรวจก็ได้ให้นายชาลีกลับไปรักษาตัวก่อนแล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่ม
แล้วตำรวจเองก็จะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของนายชาลีด้วยแม่บอกว่าก็พร้อมจะชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนี
ตอนนั้นน่ะลูกชายตกใจก็เลยวิ่งเข้าป่าไปอืม
คนที่นั่งมาด้วยที่หลับอยู่บอกว่าเขาก็แค่ติดรถมา
เขาก็เลยไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ